สวัสดีค่ะ ชื่อครูโอมนะคะ และครูเจนิส
วันนี้เราสองคนจะมาแนะนำการออกกำลังกายลดไขมันกระชับสัดส่วนสำหรับผู้หญิง
สาม จุดด้วยกันนะคะ จุดแรกจะเป็นในช่วงของต้นแขน
จุดที่สอง บริเวณหน้าท้อง และจุดที่สาม บริเวณต้นขาค่ะ
เราจะมี belt เพื่อ tracking heart rate แบบ real time ให้กับสมาชิก
เพื่อให้สมาชิกสามารถโฟกัสและออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มสำหรับท่าแรกกันเลยนะคะ ต้นแขนนะคะ ท่าในส่วนของ tricep dip ค่ะ
ท่านี้จะเน้นกระชับในส่วนของกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังนะคะ
สมาชิกสามารถทำได้เองที่บ้านโดยใช้เก้าอี้หรือว่าขอบเตียงก็ได้ค่ะ
ทำซ้ำแบบนี้ สิบห้า ครั้งทั้งหมด สาม รอบด้วยกันนะคะ
ท่าที่ สอง นะคะ คือท่า dumbbell bicep curl ค่ะ
บริหารกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้าของเราค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ
เราจะมีดัมเบลนะคะสองอันน้ำหนักเท่ากันเนาะ
ทำซ้ำแบบนี้ สิบห้า ครั้งทั้งหมด สาม รอบเช่นเดียวกันค่ะ
ในท่าสุดท้ายนะคะ เราจะมาบริหารกล้

อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ คือดัมเบลในท่า dumbbell shoulder press ค่ะ
ท่านี้ทำซ้ำ สิบห้า ครั้งทั้งหมด สาม รอบเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่ไม่มีอุปกรณ์หรือดัมเบลนะ
สามารถนำขวดน้ำลิตรนะคะ ใส่น้ำให้เต็มนะคะสองขวด
มาใช้แทนดัมเบลทั้งสองข้างได้ค่ะ
จุดที่สองค่ะ บริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ
บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างของเรา
วางขาลงให้ใกล้กับพื้นมากที่สุดนะคะ
และหากว่ารู้สึกเมื่อยหลังนะคะ วางมือไว้ใต้สะโพกได้
ทำซ้ำแบบนี้ขึ้นลงขึ้นลงประมาณ สิบห้า ครั้งทั้งหมด สาม รอบค่ะ
เราจะโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนบนค่ะ
ชันเข่าขึ้นนะคะ วางมือแตะหลังใบหูค่ะ

จังหวะที่เรากำลังเกร็งตัวขึ้นมานะคะ พยายามหายใจออก
ทำ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งทั้งหมด สาม รอบด้วยกันค่ะ
เราจะโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างของเราค่ะ
ขาทั้งสองข้างเหยียดตรงวางทับกันไว้แบบนี้นะคะ
จากนั้นเกร็งหน้าท้องยกสะโพกขึ้นมาค่ะ ให้ลอยเหนือพื้น
แขนอีกข้างเหยียดตรงขึ้นด้านบนนะคะ
ทำค้างไว้ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาทีนะคะ ทำสามรอบเช่นเดียวกันค่ะ

จากนั้นเริ่มดันสะโพกไปด้านหลังตามด้วยงอเข่า
จินตนาการเหมือนเรากำลังนั่งเก้าอี้อยู่นะคะ
เวลาย่อลงพยายามอย่าให้หัวเข่าของเราเลยที่ปลายเท้านะคะ
ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้ง สาม รอบเช่นเดียวกันค่ะ
เน้นกระชับกล้ามเนื้อต้นขาเช่นเดียวกันค่ะ
ยืนตรงค่ะ ก้าวขาไปด้านหน้า
ให้หัวเข่าและข้อเท้าของเรานะคะ ตั้งฉากกัน เก้าสิบ องศา
นำเกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วก็ยืดอกไว้ตลอดเวลาค่ะ
พยายามอย่าให้หัวเข่าของเราเลยปลายเท้าที่อยู่ด้านหน้าเช่นเดียวกันค่ะ
เปิดส้นเท้าด้านหลังนะคะทำแบบนี้สลับกันซ้ายขวา ยี่สิบ ครั้งค่ะ สาม รอบ
ท่านี้นะคะจะโฟกัสบริหารกล้ามเนื้อที่ก้นและสะโพกของเราค่ะ
Set up ลำตัวให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ
หัวไหล่ข้อศอกข้อมือให้ทิ้งตรงลงในแนวดิ่ง
หัวเข่าอยู่ด้านใต้สะโพกนะคะ
จากนั้นนะคะ เตะขาขึ้นด้านบนเพดานค่ะ
เหยียดขาขึ้นตรง เกร็งสะโพกเล็กน้อย และกลับมาที่จุดเริ่มต้นค่ะ
ทำซ้ำแบบนี้ข้างละ สิบห้า ทีนะคะ ทำทั้งหมด สาม รอบเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะสำหรับท่าออกกำลังกายที่พวกเราสองคนนำมาเสนอท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ
ท่านผู้ชมสามารถนำกลับไปใช้เองที่บ้านได้นะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ควบคุมในเรื่องของอาหารนะคะ
แล้วก็การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็อาจจะไม่เป็นผลสำหรับท่านผู้ชมนะคะ
ยังไงก็อย่าลืมมาออกกำลังกายกันนะคะ บ๊ายบาย